มาดูความคืบหน้าคดีที่คนร้ายนะคะขี่รถจักรยานยนต์
ไล่ยิงรถกระบะคันหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี
ในช่วงเวลานั้นคนขับหลังจากที่ถูกยิงเข้าที่บริเวณกลางหน้าอกเลยนะ
ฝืนค่ะฝืนขับต่อนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายวูบวูบและทำให้รถคันนี้ไปประสบอุบัติเหตุ

คือรถคันนี้มาด้วยกันห้าคนด้วยกันนะคะ
คนขับแล้วก็ผู้โดยสารอีกสี่คน
คนบาดเจ็บสาหัสรวมทั้งคนขับด้วยนะ

คืนนั้นเสียชีวิตคาที่เลยก็คือคอหักนะคะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านางสาวชะวัญญาวิชิตเดชา
หรือว่าน้องเจนอายุสิบแปดปีค่ะ
เป็นน้องสาวเป็นลูกพี่ลูกน้องของคนขับเนี่ยนะคะ
นั่งมาในรถด้วยนั่งมาในรถด้วย

ส่วนเพื่อนอีกสามคนบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้หมายถึงอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
ที่ไปชนเสาไฟฟ้าเกิดขึ้นที่วงเวียนหอนาฬิกาถนนแสงชูโต
เขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งตีหนึ่งครึ่งค่ะ
มิถุนายนที่ผ่านมา

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตประกอบพิธีชาปนกิจศพ
ที่วัดดอนตูมเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่ง
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องและเพื่อนค่ะ
นายชัยพลวิชิตเดชาพี่ชายของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
ทุกคนในครอบครัวตอนนี้ยังทำใจกับเหตุการณ์ที่ขึ้นไม่ได้เลยที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เลย
เพราะว่าน้องเจนผู้เสียชีวิตเป็นน้องคนสุดท้องของครอบครัว
เป็นเหมือนแก้วตาดวงใจนะคะ
ตอนนี้คุณแม่ยังคงร้องไห้คิดถึงน้องเจนอยู่ทุกวัน
และหลังจากเกิดเหตุมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นด้วย
ก็คือเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าเห็นน้องเจนบอกว่าน้องเจนไปเข้าฝันชาวบ้าน
เข้าฝันว่าชาวบ้านเนี่ยเดินทางไปที่เกิดเหตุแล้วไปเจอกับน้องเจนยืนอยู่
แล้วน้องเจนพูดกับชาวบ้านเนี่ยบอกว่าขอไปอยู่ด้วยหน่อยนะคะ
ทั้งที่ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่เคยรู้จักกับน้องเจนผู้เสียชีวิตมาก่อน
มารู้จักน้องเจนจากภาพข่าวนี่แหละนี่เป็นเรื่องแปลกๆเรื่องแรก
แต่มีอีกเรื่องค่ะขณะที่มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
มีคนบอกว่าวิญญาณน้องเจไปปรากฏตัวให้ลูกของเพื่อนสนิท
ซึ่งเป็นเด็กอายุสามขวบเห็นแล้วก็นั่งเล่นด้วยกันด้วยพูดคุยด้วยกันด้วย
น้องสามขวบเนี่ยบอกว่าเห็นน้าเจเนี่ยเลือดเต็มใบหน้าไปหมดเลย
น้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะเด็กเขาก็ไม่ได้โกหกเนี่ยนะคะ
ได้ยินแบบนั้นพี่ชายกังวลใจและเป็นห่วงวิญญาณน้องสาวว่ายังคงเป็นทุกข์อยู่
ได้แต่อธิษฐานว่าให้น้องมาเข้าฝันตัวเองจะได้พูดคุยกับคนในครอบครัวนะคะ
ฟังเสียงพี่ชายผู้เสียชีวิตค่ะ
เขาบอกว่าเขาขอไปอยู่ด้วยฮะ ใช่ครับ
แล้วแล้วพี่คนที่เขาฝันก็คือเขาเขาก็บอกว่าอ่า
เหมือนหนูจะไปอยู่ได้ยังไงอยู่ไปได้อะไรอย่างนี้

ตอนที่ฝันเขาไม่รู้หรอกครับว่าใคร
เขามาดูในรูปที่ข่าว
เขาก็บอกว่านี่แหละเด็กคนนี้แหละ
ใช่ครับเพราะว่าเขาฝันว่าเขาไปตรงที่เกิดเหตุ

เขาบอกว่ามามาเล่นมาหา
ก็ถามว่าแล้วมายังไง

เขาบอกว่ามาแบบเลือดเต็มหน้าเลย ครับผม
ก็ห่วงครับกลัวเหมือนกับเรา เหมือนเขาแบบ มันเราสื่อสารกับเขาไม่ได้ครับก็เหมือนว่าเขาอยากได้อะไรอะไรอะไร
ผมก็บอกเขาว่าเออถ้าอยากได้อะไรหรืออะไรอย่างนี้ก็ให้มาเข้าฝัน
ไม่ก็ไม่มาครับ มาดูเรื่องของความคืบหน้าคดีกันหน่อยนะคะเพราะว่าต้นเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ามีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาตามไล่ยิงคนขับรถกระบะ
คันนี้ที่เพิ่งออกจากสถานบันเทิงหรือว่าร้านเหล้าเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกสิริชัยชัยดี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งบอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้ามากค่ะหลังจากที่ได้หลักฐานของคนร้าย
ก็เลยเสนอให้สารจังหวัดราชบุรีออกหมายจับผู้ต้องหาไปแล้วสองราย
คนแรกนายสุรชัยยางสง่าหรือว่าปุ้ย
อายุสามสิบแปดปีเป็นมือปืน
ส่วนอีกหนึ่งคนคือนายพิริยะใจซื่อ

คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้ไปก่อเหตุ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีนะคะทั้งสองคนเลย
เจ้าหน้าที่จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ